คุณผู้ชมยังจำนายบอลได้ไหมคะที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่าเขาเนี่ย
ศักยันต์มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วมีอาการประหลาด
เกือบทุกวันเลยครับอยู่อยู่ก็ชักกระตุกขึ้นมา
ขากระตุกเลยแล้วก็กลายเป็นพ่อปู่
เดินหลังโค้งแล้วก็พูดไม่เป็นภาษาสักพักก็เป็นฮานุมาน
บางทีก็ทำเสียงเหมือนจิ้งจกคือสักหลายตัวค่ะ
แล้วก็บอกของเข้าของขึ้นหลายตัวไปหมดเลย
เมื่อวานเนี่ยนาริสไปดูไปเยี่ยม วันนี้หมอปลาไปเองเลยค่ะ ไปพร้อมกับพ่อแม่ของบอลด้วยนะคะไปช่วย ใช่ครับ อ่า ครับ
เพราะว่าคือหลังจากศักดิ์ได้หนึ่งสัปดาห์คืออาการเป็นแบบนี้เกือบทุกวัน
เขาใช้ชีวิตไม่ได้มันอันตรายไง
วันนี้ก็ยังเป็นอีกเนี่ย ยังเป็นอยู่นี่ค่ะ
หมอปลามาถึงปุ๊บอาการของขึ้นเห็นหน้าหมอปลาปุ๊บฤษีมาเลยค่ะ
เหมือนกับจุดทูปแล้วก็จะดูดีขึ้นมาหน่อย
จะดีขึ้นตามคำแนะนำของอาจารย์ศักยันต์
หมอปลามาปุ๊บตีหลังโชว์อย่างนี้เลย
หมอปลาก็เลยตบหลังตบไหล่ไป
แล้วอาการก็สงบลงอะเดี๋ยวลองดูจังหวะนี้หน่อยค่ะ อุ้ย นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
กำมือกำมือแน่นเลยอะกำ
จังหวะหมอปลาตบหลังเมื่อกี้นี่ซุดลงไปเลยนะคะ

อันนี้ไม่แน่ใจเลยว่าสงบหรือเจ็บป้าบเนี่ย

นี่หมอปลาให้จับมือแล้วบอกมาเริ่มทำพิธี
พิธีที่ว่าค่ะให้แม่ของในบอลเนี่ยเดินข้ามตัวลูกชาย

แล้วก็ให้พ่อกับแม่เอาเท้าเหยียบหัว

แล้วก็นี่ค่ะให้พ่อกับแม่
เอาเท้าเหยียบไปที่หัวแล้วก็ที่หน้าอกของบอล

หมอปลาบอกว่าอันนี้คือวิธีการทำให้ของเสื่อม
ระหว่างทำพิธีบอลก็บ่นว่าโอ๊ยเจ็บปวด
แล้วก็มีการของขึ้นในช่วงแรกอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่พอหมอปลาเอาน้ำมนต์ราดอาบน้ำมนต์ให้

บอลอาการดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจเลยค่ะ
กินไป กินไปกินไป อ้วกมา

กินไปแม่

เหยียบไปเลยมันจะได้จบ

เจ็บไหมมึงระบมแน่นอนทีนี้กูบอกไว้ก่อน
อน ทน เป็นไง เจ็บนะนิดเดียวนิดเดียวบอล
นี่ไม่นี่ไม่ไม่ได้แกล้งเอาข้างนี้มา ข้างนี้มา
มากเลยเนี่ยเออมันไล่ตั้งเส้นเนี่ย

มึงนั่งมึงนอนให้ได้เฉยเลย อย่านะ กูไม่ใช่หมอนวดต้องมาไล่เส้นมึงอะ
นี่กำลังจะถามเหมือนที่หมอปลาเพิ่งพูดเมื่อตะกี้เลยว่า
นี่ไล่เส้นนี่บีบนวดหรือเปล่า ครับ

จังหวะตีหลังตอนแรกก็ทิ้งแล้วเมื่อกี้ตบเข้าไปที่ท้องนี่โอ้โห

หมอปลาบอกแบบนี้นะคะว่าสิ่งที่ทำให้บอลมีอาการแปลกเนี่ยก็เป็นเพราะว่าในบอลไปศักยันต์นั่นแหละ
ศักดิ์เสือศักดิ์สิงหานุมานศักดิ์หลายอย่างเอาไว้ในตัว
หมอปลาบอกว่าสัตว์พวกนี้มันเป็นสัตว์เดรัชฉานแล้วมันอยู่ด้วยกันไม่ได้
ของเลยตีกันบอลก็เลยมีอาการเพี้ยนแบบนี้
ทางแก้ที่ดีที่สุดก็คือต้องให้พ่อแม่เป็นคนแก้ทำให้ของเสื่อม
ซึ่งหมอปลามั่นใจว่าอีกไม่นานบอลก็น่าจะหายเป็นปกติค่ะ

ที่มันแก้ได้ที่สุดนะก็คือผู้ให้กำเนิด
ก็คือพ่อกับแม่เนี่ยคือพอกดไปเนี้ยเจ็บปั๊บมันมีสติแล้ว

ไม่มีก็ไม่รู้เป็นคนแล้ว
นี่ฮะ

เขาบอกว่าพอทำพิธีเสร็จปุ๊บเนี่ยบอลก็มีอาการดีขึ้นจริงนะคะ
กลับมาพูดคุยหัวเราะยิ้มได้จนเกือบจะปกติเลย
บอลก็เข้าไปกราบเท้าพ่อกับแม่ขอบคุณ
แล้วก็ขอบคุณหมอปลาด้วยที่มาช่วยเหลือ
สัญญาบอกจากนี้ไปจะไม่ศักดิ์อีกแล้ว
แล้วก็ตั้งใจว่าจะบวชให้พ่อกับแม่ปีหน้าทดแทนบุญคุณด้วย
แต่ก่อนหมอปลามาเนี่ยรู้สึกว่าคุมตัวเองไม่ได้เลย ไม่ได้.

ถ้ามีคนมาถามเนี่ยเป็นเขาไปเลย

ชอบครับชอบชอบมากเลยลายศักดิ์
แล้วเรารู้ไหมว่าคนเสียมากกว่าคนดี

เขาดูแลเราไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะ

จะปีใหม่นี้จะตอบแทนพระคุณแล้วบวชแล้ว

แทนลูกคนนี้ อยากจะพูดอะไรกับลูกไหมฮะตอนนี้
ก็บอกว่าอยากให้ลูกทำตัวเป็นคนดี
ขอให้หายทำทุกสิ่งทุกอย่าง

ได้บอลกลับขึ้นมาก็ดีใจแล้วจ้ะ

ถ้าแค่สักสัตว์สักตัวอะไรแล้วของมันจะเข้าค่ะ
คุณผู้ชมบอกว่าแล้วถ้าศักดิ์ผีเสื้อจะทำยังไง

กลัวเหมือนกันจริงอยากให้พาไปพบคุณหมอด้วยเหมือนกัน
เพราะไม่รู้ว่ามันจะมีอาการแทรกซ้อนอะไรยังไงไหมด้วยนะคะ